ความรักและความผูกพันมันมีได้ทั้งคนต่อคนและคนกับสัตว์
ที่จังหวัดนครราชศรีมาบ้านนี้เขาบอกว่า
อยู่กันมามีบุญมีคุณ
เมื่อเองตายไปหมายถึงควายตัวเมื่อกี้
ต้องนิมนต์พระสงฆ์ห้ารูปมาสวดนะครับ
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับมันด้วย

รักมากครับเหมือนญาติในคนหนึ่งในครอบครัวเลยแหละ

นางสำราญชาวสวนนะครับนามสกุลชาวสวนนะ
อายุหกสิบแปดปีเป็นชาวบ้านโนนติ้ว
ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมากับครอบครัว
นิมนต์พระสงฆ์ห้ารูปมาสวดส่งวิญญาณให้กับแม่ทองคูณควายเพศเมีย

ให้ลูกตกลูกให้บ้านนี้มาแล้วเท่าไหร่รู้ไหม

กระทั่งแม่ทองคูณเนี่ยมันล้มป่วยฮะแล้วตาย

ครอบครัวของนางสำรานิมนต์พระมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลครับ
ให้กับมันแล้วก็ฝังซากของมันนะฮะควายแม่ทองคูณเนี่ยในสำราญเล่า
ว่าแม่ทองคูณเป็นควายแสนรู้ฉลาดฟังภาษาคนรู้เรื่อง ชอบกินผลไม้ไอตอนซื้อมาซื้อมาหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งเลยเลี้ยง
นานเกิดความรักความผูกพัน
ตั้งแต่ได้แม่ทองคูณมาเลี้ยงเนี่ย
เชื่อว่ามาช่วยให้กิจการทำมาค้าขึ้น
ปลูกอะไรก็ดีโชคลาภก็ให้

จึงเลี้ยงเรื่อยมาไม่คิดจะขายให้ใคร
จนมันมาป่วยแล้วก็ตายในที่สุดแบบนี้แหละครับ
นี่แหละฮะความรักความผูกพันที่คนมีกับสัตว์ครับ ครับ